ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของเด็กคนหนึ่งเป็นลองโควิดนะแล้วเสียชีวิต
คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่น๓
เขามีการโพสต์เรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งที่สูญเสียลูกชาย
หลังจากติดเชื้อโควิดโดยมีการระบุ
บอกว่าโรคลองโควิดคืออะไร
คุณแม่ท่านหนึ่งก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวเนี่ยมีประโยชน์มาก
แล้วก็มีคำถามที่ยังคาใจค่ะต้องการคำตอบจากหน่วยงานด้วย
คุณแม่ท่านนี้ท่านเล่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย

อาจารย์หมอวินิจฉัยออกมาบอกว่าน้องเป็นโรคลองโควิด
ลองโควิดก็คือการที่เด็กเนี่ยเคยติดโควิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่แสดงอาการนะคะทุกอย่างเนี่ยจะปกติ
แต่พอหลังจากหายสองถึงหกอาทิตย์แล้วก็กลับมาติดซ้ำค่ะ
ทุกอย่างข้างในก็คือล้มเหลวแล้วก็จะซุดตัวลงทันที
ก่อนหน้าที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยน้องมีอาการปกติดีทุกอย่างนะคะ
ร่าเริงขี้เล่นไม่มีอาการซึมเศร้าหรือว่าอ่อนแรงเลย
ก่อนที่คืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์น้องเนี่ยเริ่มมีอาการไข้ขึ้นตัวร้อน
ก็คิดว่าเป็นไข้แบบปกติก็ให้น้องทานยาแก้ไข้แล้วก็เช็ดตัว
ตอนเย็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์น้องไข้สูงขึ้นมากอะนะคะ
พาน้องไปที่โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษาอยู่
พอไปถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
สิทธิ์ถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้ว

ก็เลยถามพยาบาลว่าทำไมย้ายสิทธิ์ไม่มีการแจ้งล่ะ
พยาบาลก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องแจ้ง
แล้วก็ยังให้นั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลที่สองเองนะคะ อืม
นั่นคือน้องแบบไข้ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ
โดยระหว่างทางเนี่ยน้องมีอาการเหมือนจะอ้วกอะค่ะ

พอมาถึงโรงพยาบาลหมอก็ทำการช่วยชีวิตน้อง
จากนั้นวันที่สิบแปดคุณหมอโทรกลับมาแจ้งบอกว่า
สายพันธุ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ต้องรีบส่งตัวให้อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลสิริราชรักษาตัว
วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ทางศิริราชโทรมาแจ้ง

หัวใจของน้องพร้อมจะหยุดเต้นนาทีต่อนาที
แล้วก็จะมีการทดลองให้ยาแรงเพื่อการรักษา
ก่อนที่น้องเนี่ยหัวใจจะหยุดเต้นไปค่ะ
โดยคุณหมอปั๊มหัวใจหลายรอบนะคะ

แล้วน้องก็จากพวกเราไปวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ที่ทุกคนในครอบครัวเขาตั้งตัวไม่ทันนะคะ
สิ่งที่คุณแม่อยากจะให้ทุกคนระวังก็คือหากลูกมีไข้ไอ

มันน่าจะเป็นอาการอย่างหนึ่งของของรองโควิด

เขาบอกอันนี้มันคือใกล้เคียงกับการที่ชื่อว่า

มึงปอดอักเสบนะมีผื่นขึ้น
เหมือนกับหัวใจเต้นเร็วเหนื่อยหอบอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้
กับเด็กที่เป็นที่เป็นโควิด
นี่ไงถึงบอกว่าที่ คือเหมือนกับผ่านไปเป็นแล้วหาย
ประมาณสักประมาณสักเดือนนึงหรืออะไรอย่างนี้
บางทีเหมือนกับร่างกายมันสร้างภูมิอะไรแปลกๆขึ้นมาในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่ามันก็ถามว่ามันน้อยไหม
ตอนนี้ก็คือเจอน้อยแต่ก็เจอมี

เพราะตอนนี้ที่ต่ำสุดที่ฉีดได้ก็คือห้าขวบ

มีการวิจัยออกมาอีกอันหนึ่งว่ามันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วยว่า
ลองโควิดจะเกิดหรือไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไปรู้ได้ไงว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง

ชื่อนี้ได้ยินมานานแล้วนะคะโรคมิสซีเนี่ยในเด็กอะอืม สดกว่าไทย ใหม่
กว่าเดิม เพิ่มเวลา